ดูเหตุใหญ่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้
ก็เป็นเหตุการณ์ภายในกรมยุทธศึกษากองทัพบก
ที่วิทยาลัยการทัพบกตรงถนนเทิดดำริเนี่ย
ปรากฏว่ามีจ่าสิบเอกคนหนึ่งนะฮะ
คุ้มคลั่งไปก่อเหตุยิงเพื่อนทหารด้วยกัน
จนเป็นเหตุให้เพื่อนทหารด้วยกันเสียชีวิตไปสองราย

จากนั้นมือยิงนะฮะได้หลบหนีออกมาจากหน่วย
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ในการควบคุมตัวให้ได้
เพราะว่าผู้ก่อเหตุยังถืออาวุธปืนอยู่ในมือ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาแปดนาฬิกากว่านะฮะ

ก็ตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกัน
ภายในกรมยุทธศึกษาทหารบกถนนเทิดดำริเขตดุสิตกรุงเทพ
จุดเกิดเหตุภายในห้องธุรการของวิทยาลัยการทัพบกนะฮะ
มีทหารเสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะคุณนะหลังก่อเหตุยิงเสร็จแล้วนะฮะ

แล้วก็มายืนข้างกำแพงอยู่ที่หน้ากรมยุทธศึกษาทหารบกตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์
แต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้
เพราะผู้ก่อเหตุยังถืออาวุธปืนอยู่
ส่วนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะฮะ
ผู้บาดเจ็บนะฮะ ขออภัยผู้เสียชีวิตก่อน
ผู้เสียชีวิตคือจ่าสิบเอกนพรัฐอินทสุนทรนะครับ
เป็นเสมียนของวิทยาลัยการทัพบก
เสียชีวิตเพราะว่าถูกยิงที่ศีรษะ
ผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งนายนะฮะคือจ่าสิบเอกประการสินส่งนะครับ
เสียชีวิตเช่นเดียวกันเป็นเสมียนของวิทยาลัยการทัพบก
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธปัญญานุวัฒน์นะฮะ
ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวัชิระครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะฮะก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธ์มังกรกิม
อายุห้าสิบแปดปีเป็นเสมียนของวิทยาลัยการทัพบก
เช่นเดียวกันก็เป็นเพื่อนของผู้ที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บแล้วครับ
ช่วงเวลาตรงนี้นะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สารวัตรทหาร
พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์
เพื่อควบคุมตัวของจ่าสิบเอกยงยุทธ์มังกรกิมผู้ก่อเหตุนั้นนะฮะ
ก็เป็นช่วงเวลาอันตรายเหมือนกันให้คุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ
ก็ด่าเขาโทรคุย กับใครไม่รู้ น่าจะได้สติคืนมานิดหน่อยแล้วล่ะ ไม่ไม่
ถึงกับข้างเครื่องอะไรเนี่ย พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่
นี่แหละฮะเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจกับสารวัตรทหารต้องควบคุมสถานการณ์นะฮะ
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้น
ภายในห้องธุรการของวิทยาลัยการทัพบก
ภายในกรมยุทธศึกษาทหารบกหลังจากนั้น
ผู้ก่อเหตุก็ออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับ
ถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์ตึงเครียดนะฮะ
แต่ว่าท้ายที่สุดมีรายงานออกมานะครับ
ว่าสามารถควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะสำหรับผู้ก่อเหตุนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันนะคะคุณผู้ชม
ว่าเป็นยังไงนะคะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะคะ
คุณนัทวินทองย้อยผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากหน้ากรมยุทธศาสตร์กรมยุทธศึกษาทหารบก

บรรยากาศล่าสุดที่หน้ากรมยุทธศึกษาทหารบกในตอนนี้นะครับ
สามารถที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็เปิดเส้นทางการจราจร
บริเวณถนนเทิดดำริบริเวณด้านหน้าของกรมแล้วแล้วนะครับ
แต่ว่าสำหรับเหตุแรงจูงใจของจ่าสิบเอกในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับ

แต่ว่าเท่าที่เราได้คุยกับทางด้านญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมาครับ
ทางด้านผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกนะครับว่ามีเพื่อนที่ทำงานเนี่ย
เวลาทำงานมักจะเอาปืนมาแล้วก็ใครโมโห
หรือว่าใครไม่พอใจอะไรยังไงเขาจะเอาปืนเนี่ยจ่อนะครับ
ซึ่งสาเหตุในครั้งนี้รวมถึงแรงจูงใจในครั้งนี้
ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับสุดท้ายก็เกิดเหตุสลดขึ้นจริงๆ

เหตุการณ์ยิงในกรมยุทธศึกษาทหารบกในตึกวิทยาลัยการกองทัพบก

ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิมครับ
ตำแหน่งเป็นเสมียนวทบอายุห้าสิบแปดปี
โดยก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานในกองธุรการวิทยาลัยการทัพบก
เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ก่อเหตุยิงทหารที่ทำงานในตึกเนี่ยทั้งหมดสามนายครับ
โดยมีผู้เสียชีวิตสองนายก็คือจ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทร
ตำแหน่งก็คือเสมียนเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็จ่าสิบเอกประการสินส่งตำแหน่งเสมียนครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บหนึ่งนายก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธปัญญานุวัฒน์นะครับ

สภาพในห้องทำงานจุดเกิดเหตุก็เป็นฝ่ายธุรการของกรมนะครับ
ก็เต็มไปด้วยเลือดเนี่ยไหลนองที่บริเวณพื้น
แล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดครับ

ทางผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยไม่ยอมมอบตัวนะครับ
ยังคงเดินป้วนเปี้ยนในตึกคล้ายมีอาการคลุมคลั่ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวทั้งสามนายนะครับ
ก็คือผู้บาดเจ็บแล้วก็มาเสียชีวิตในต่อมานะครับ
ออกมาจากตึกบางนายก็ยังเอาออกมาไม่ได้นะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยังคงเดินวนอยู่
จากนั้นครับผู้ก่อเหตุก็เดินมาที่บริเวณด้านหน้ากรม
แล้วก็ยังคงถือปืนที่อยู่ในมือด้วยนะครับ
แล้วก็เดินออกมาที่บริเวณด้านนอกตึก
ซึ่งในตอนเช้าที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
เป็นเวลาที่คนเนี่ยเข้ามาทำงานกันแล้ว

ก็ทำให้คนเนี่ยแตกตื่นกันหมดเลยนะครับ
ทหารที่มาทำงานก็หนีออกมายังพื้นที่ปลอดภัย
ทำให้ด้านหน้าของกรมยุทธศึกษาทหารบกครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่บริเวณถนนเทิดดำริทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ

ตำรวจสนดุสิตก็ต้องจอดรถเตรียมระงับเหตุ
หากผู้ก่อเหตุมีอาการคลุ้มคลั่งออกมาที่บริเวณข้างนอกครับ
สุดท้ายนะครับใช้เวลาในการควบคุมสถานการณ์

สามารถคุมตัวจ่าสิบเอกยงยุทธได้นะครับ
ซึ่งทางจ่าสิบเอกยงยุทธก็แต่งกายมาในชุดทำงาน
ตำรวจเนี่ยคุมตัวเข้าไปข้างในต่อนะครับ
เพื่อที่จะสอบสวนโดยจ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยอยู่ในท่าทีอาการเฉยเลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ตกใจหรือว่ากลัวหรือว่าร้องไห้อะไรเลย

การที่มีข่าวออกมานะครับว่าทางด้านผู้ก่อเหตุเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะยิงถึงสิบศพในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนกับทางด้านจ่าสิบเอกยงยุทธว่าสาเหตุในครั้งนี้มันเกิดจากอะไรซึ่งตอนนี้จ่าสิบเอกยงยุทธยังคงพูดวกไปวนมาแล้วก็ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับตอนนี้เดี๋ยวก็ช่วงบ่ายนะครับที่

และจะมีการประสานอำนวยความสะดวกในการสืบสวนสอบสวนทางคดีให้เป็นไปตามข้อเท็จจริง แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้สูญเสีย ซึ่งการดำเนินการทางคดีอาญาเนี่ยกองทัพบกก็จะให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่นะคะ ทีนี้มาตรการเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของหน่วย ก็มีการให้สอบสวนเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ และ
บกก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้เป็นความสูญเสียของครอบครัวแล้วก็หน่วยงานเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกองทัพบกเองก็กำชับให้หน่วยต้นสังกัดเนี่ยได้บริหารจัดการเรื่องดังกล่าวอย่างดีที่สุดในทุกๆด้านแล้วนะคะ
นะครับคุณผู้ชมฮะในส่วนของตำรวจนะครับก็ ทางด้านตำรวจเองนะฮะก็คือพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะก็มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวของเรานะฮะเพราะว่าคุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยก็อยู่ประจำจุดที่ทางตำรวจเหมือนกัน
คือทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้ บอกว่าในช่วงเวลาของการควบคุมตัวในช่วงเวลาของการเจรจาเกลี้ยกล่อมเนี่ยนะฮะก็หลังเกิดเหตุนะฮะ แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจนกระทั่งถึง สิบนาฬิกา
นาฬิกาผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธ์มังกรกิม
ที่จะมอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดังนั้นถือว่าตำรวจสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด
แล้วก็อยู่ในช่วงของการซักถามสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับค่ะ
ยังคงยืนยันเรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บหนึ่งราย
ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการก่อเหตุนั้นนะครับ
ทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนอยู่
ถือว่าเราใช้เวลาไม่นานในการเข้าระงับเหตุและควบคุมสถานการณ์ครั้งนี้
มีรายการรายงานให้ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์

รายงานให้ผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะรักษาการนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ได้รับทราบถึงเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แล้ว
แล้วก็แน่นอนต้องรายงานถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในการดูแลของกองทัพบกด้วยนะครับ
ส่วนกรณีคำถามนะที่ถามว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีเจตนาจะยิงเพื่อนร่วมงานในหน่วย
ในกรมถึงสิบคนสิบศพเนี่ย
ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้
ตอนนี้ยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่ยังเป็นแค่ข่าวอยู่
เพราะว่าในการสอบสวนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุให้การวกวนอยู่
ตอนนี้ให้พนักงานสอบสวนร่วมกับทหารพระธรรมนูล
ในการสอบปากคำนะครับ
การจะให้การอะไรจะให้อย่างไรก็ตาม
ก็แล้วแต่ผู้ก่อเหตุจะว่า
แต่ทีนี้มันเป็นการให้การในเบื้องต้นเท่านั้นเอง
เพราะเป็นการสอบสวนในที่เกิดเหตุ
ทีนี้นำตัวไปยัง ห้องควบคุมตัวหรือว่าโรงพักอะไรเนี่ยฮะ
ก็ต้องมีการสอบสวนร่วมกับทั้งตำรวจแล้วก็ทหารพระธรรมนูลด้วยนะครับ
จากการซักถามได้ไม่นานในที่เกิดเหตุ

แต่ทีนี้ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง มันมีสามประเด็นคุณ
เรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน

เรื่องของความตั้งใจยิงให้ได้กี่ศพกี่ศพก็ตาม
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นเช่นเดียวกัน
และสามเรื่องของการรักษาอาการต่างนานาของผู้ก่อเหตุ

ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดๆทิ้งนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า
ตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกัน
ของทั้งกองทัพบกแล้วก็ในส่วนของตำรวจ
ในการที่จะสอบสวนคดีนี้ด้วยนะฮะ
และในข่าวนี้ผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ยคุณชื่อเดียวกันนะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยจ่าสิบเอกยงยุทธ์เหมือนกันนามสกุลมังกรกิม
แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยนะคะก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธ์ปัญญานุวัฒน์
เมื่อกี้เรารายงานแล้วใช่ไหมฮะว่าทางด้านของกองทัพบกเนี่ย
บอกว่าจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนทางคดีให้ความร่วมมือกับตำรวจ
แล้วก็จะต้องตรวจสอบเรื่องของมาตรการความปลอดภัยในหน่วยด้วยนะ

ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในทุกหน่วยของกองทัพนะครับ
นี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะคะ ครับ